คุณผู้ชมมาข่าวนี้รับรองไม่มีเหงาแน่นอน
จะพาไปดูคู่รักนะคะ
คุณสงกรานแล้วก็คุณแมทพิรณีคุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่าความหวานนี่มันทะลุออกมาจากจอเลยคุณผู้ชมค่ะ

ความน่ารักเขาอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะ
นี่อยู่ที่แคปชั่นค่ะ
คุณสงกรานเนี่ยเช็คอินอยู่ที่หัวหิน
พร้อมกับข้อความน่ารักบอกว่า
แฟนพามาเที่ยวก่อนเข้าค่ายครับ
นี่ในคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหแซวกันใหญ่เลย
ว่านานทีนะจะเห็นแคปชั่นน่ารักจากคุณสงการ
ปกตินี่เป็นไงโอ้โหถือปืน

แหมนานทีจะแบบมุ้งมิ้งแบบนี้น่ารักดี
ดูฝ่ายชายไปแล้วพี่แจ๊คมาดูแคปชั่นของฝ่ายหญิงกันบ้างดีกว่า

คนพาไปเที่ยวเขาบอกว่างี้นะคะ
นั่งรอแฟนไปฝึกอีกนิดนึงนะ
ออกมาจะออกมาจำหน้ากันไม่ได้แล้วเออ ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมเห็นความว่าแมทเนี่ยเขาเป็นสาวห้าวไง

ก็ผัดกันเรียกแฟนแบบพร้อมเพียงเชียวแหละ

แวะแซวหน่อยละกันปล่อยผ่านไปได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
นี่เขาบอกว่าคืนกำไรก่อนหายหน้าไปฝึกหนึ่งเดือนเต็ม
คุณสงกรานคะโอ้โหแน่นเลยพี่แจ๊ค

เห็นแต่ไกลความชัดของกล้ามเนื้อเนี่ยมันทะลุตามาถึงนี่เลย

ถ้าหลังฝึกเนี่ยจะฟิตเปรี้ยขนาดไหน

นั่นซิกแพคหรือลูกละนาดคะสุดยอดไปเลย เต้งเต้งเลย
ความสัมพันธ์ราบรื่นกองเชียร์เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะคะ
ก่อนหน้านี้เพิ่งมีภาพสงการพาแมทไปทานข้าวกับครอบครัวค่ะ

แล้วก็เดือนนึงใจคนรอเนี่ยมันอาจจะนานหน่อยคุณผู้ชม
แต่เอาจริงนะแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้เวลามันเดินเร็วค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องแมทคนสวยคอยแฟนกลับมาจากฝึกด้วยนะคะ
นะคะเดี๋ยวนี้ใช้คำว่าแฟนแบบเต็มปากเต็มคำกันแล้ว